ติดตามความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในการลุยศึกฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสิบสองทีมสุดท้าย
วันนี้ยังคงซ้อมกันตามปกตินะครับและมีการทดลองระบบใหม่
เพื่อที่จะเฟ้นหา สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในการที่จะเจอกับสหรัฐอารับเอมิเรต
ในวันที่หกตุลาคมนี้ครับ
ความเคลื่อนไหวของนักเตะทีมชาติไทยที่เตรียมความพร้อมสู้ศึกฟุตบอลโลก
รอบสองทีมสุดท้ายโซนเอเชียกับทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรต
โค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอน
เปิดเผยว่าการฝึกซ้อมที่จะแข่งในอีกสามวันต่อจากนี้นะครับ
เน้นรูปแบบแท็กติกมากขึ้น
ส่วนตัวผู้เล่นครับมีการทดลองในหลายรูปแบบนะครับ
รวมถึงจับคู่เซ็นเตอร์ที่ไม่ได้เล่นร่วมกัน
มาลองทดสอบเล่นร่วมกันดูนะครับ
โดยรวมแล้วก็เป็นไปได้ด้วยดีครับ
เราก็พยายามโยกให้ทุกคนได้เล่น หลายๆคู่อย่างเช่น ตั้มเคยเล่นกับกรวิทย์กับตุ้ยมาแล้วก็เปลี่ยนมาคู่กับทุมบ้าง นะครับเจ เคยเล่นกับปกมาแล้วนะมาลองเล่นกับชะปุยดูสิ นะครับนะ
แนวรุกนะครับก็ลองหลายๆจุดนะครับว่าเย็นเคยเล่น เปิดเกมก่อนแล้วลองหนุ่ยดิ นะครับอะไรประมาณนี้ก็คือได้ลองตัวทุกคนคือคือยี่สิบสามคนเนี่ยนะครับอยากให้ทุกคนมีความเข้าใจแท็กติกเหมือนกันทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้นะครับซิโก้นั้นยังได้ยอมรับว่า

มีนักเตะระดับโลกทั้งทีมเนี่ย
แจกบัตรฟรีหน้าสนามแข่งขันหลังจากที่กระแสตอบรับนั้นไม่ดีเท่าที่ควร
ซึ่งคาดว่าจะนำมาแจกในวันแข่งตามจำนวนที่เหลืออยู่นะครับ
ส่วนตัวของทีมไทยครับอยู่ซึ่งเป็นตัวของไทยเนี่ย
อยู่ในสหรัฐอารับเอมิเรตตอนนี้เนี่ยก็ได้มอบให้กับสถานทูตไทยในประจำกรุงอาบูดาบีนะครับ
เป็นผู้ดูแลจัดการเบื้องต้นครับมีแฟนบอลไทยแสดงความจำนงแล้วเจ็ดร้อยคน
วันนี้เหลืออีกหนึ่งคู่นะครับเป็นเกมมันเดย์ไนท์นครราชศรีมาวีวันเจอกับการท่าเรือครับ
ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดนะครับในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีก็ติดตามรับชมกันได้ครับ